มาต่อกันที่เรื่องที่ฮือฮาในโลกออนไลน์นะครับ

เป็นภาพที่ช้างหมอบกราบพระสงฆ์นะคะ

ซึ่งล่าสุดค่ะพบว่าช้างตัวนี้นะคะ

เป็นช้างในสำนักสงฆ์ป่าอาเจียงจังหวัดสุริน
ซึ่งเจ้าอาวาสยืนยันว่าเป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อค่ะ
หลังจากสังคมออนไลน์ได้แชร์ภาพช้างฉลาดและแสนรู้

พร้อมใช้งวงนั้นหยิบของใส่บาทกลางป่าเลยนะคะ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พระสมุหารปัญญาปัญญาธโรเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์
บอกว่าภาพที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง
โดยช่างภาพสารคดีไปขอถ่ายไว้
เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าช้างสามารถหมอบกราบพระ
และหยิบทัยธานใส่บาทพระได้จริงหรือไม่
ยืนยันว่าเป็นภาพจริงไม่ได้แต่งภาพด้วยนะคะ
โดยช้างที่เห็นในภาพคือพลายมงคลอายุ เก้า ปี
พลายยอดรักอายุสิบห้าปีและพังกำไลกับลูก
ซึ่งช้างพลายมงคลได้แสดงความสามารถ
ด้วยการนั่งกราบและใช้งวงหยิบของถวายพระสงฆ์
พร้อมส่งเสียงร้องคล้ายเสียงสาธุหลังจากที่พระให้พรจบค่ะ
ขณะที่พลายยอดรักกลายหลังจากที่ก่อนหน้านี้

แต่เมื่อไปอยู่ในวัดความดุร้ายลดลง
และสามารถหมอบกราบพระสงฆ์ได้เช่นกัน
โดยช้างทั้งสี่เชือกเป็นช้างที่ทางวัดนั้นดูแลไว้ค่ะ
เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ป่าอาเจียนนะคะได้กล่าวว่า
สำหรับภาพช้างใส่บาททางวัดได้ถ่ายไว้เมื่อปลายปีที่แล้ว

ส่วนภาพที่ปรากฏล่าสุดถ่ายเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามมากทีเดียวนะครับไม่คิดว่าช้างจะทำอะไรได้ขนาดนี้นะฮะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อนะคะเป็นช้างที่ฝึกไว้เลี้ยงไว้ภายในวัดค่ะ ครับ ครับ